หน้าครับ แล้วของเป็นโรงงานเป็นโรงงานเปิดครับ
นะฮะเป็นโรงงานเปิดซึ่งเขาเขาเปิดถูกต้องครับ
เขาเปิดถูกต้องครับก็ซื้อกันถูกต้องครับ
แล้วโรงงานนั้นก็มีของจริงใช่ไหม เขาก็เขาก็เขาก็เขากำลังผลิตของเขาน้อย

วันนั้นคุณบอยเข้าไปทำอะไรในนั้น
ก็ผมก็ไปตาม location นะครับ แล้วก็เข้าเข้าเข้าไปดูครับประมาณนั้นครับ เข้าไปดูแล้วตั้งใจจะทำอะไร ถึงได้มี การ โพสต์ ก็ เจ้า
ต้องจะไลฟ์สดแล้วก็ให้เขาไปค้าขายกันนะครับเราเป็นนาย
ครับเป็นไหมครับ ครับผม ทำไมคุณบอยถึงได้ตัดสินใจทำอย่างนั้นในเมื่อ ภาวะ ผมรู้ เท่าไม่ถึงการครับขอประทานโทษทีครับสื่อมวลชนทุกท่านครับผมบอกตรงครับ อ้างง่ายเกินไปหรือเปล่าในเมื่อภาวะมันอยู่ในภาวะหน้าสิ่วหน้าขวานอย่างนี้แล้วคุณมาอ้างว่าตรง
ตรงตรงนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับผมว่าถ้า
จำไม่ผิดมันเป็นนานแล้วครับเป็นคลิปเก่านะฮะมันเป็นคลิปเก่าครับ
ผมผมไม่มีของนะครับ นะฮะอธิบายกับสื่อมวลชนให้ดีนะครับ
พอพอหน้ากากขาดแคลนเนี่ยทางนายหน้าก็ก็จะไม่มีงานทำแล้วนะครับก็ไม่มีของ ได้เล็กๆน้อยๆครับไม่ได้ ไม่ได้เยอะครับ แล้วคุณเคยขายหน้ากากได้ไหม เท่าไหร่

คือด้วยอาชีพของผมนะฮะก็คือว่าถ้าใครเขามาถามผม
ผมบอกเขาตั้งได้แต่ว่าแต่ว่าเราจะมีให้เขาหรือเปล่า
เราก็ต้องพยายามครับ การที่คุณบอยเข้าไปในสถานที่ต่าง
ด้วยว่าที่ผมเนี่ยนะครับคุยกันแล้วก็มีอัธยาศัยที่ดีต่อกัน
เป็นพี่เป็นน้องครับอายุมากกว่าหรือพี่กว่าก็ให้เกียรติกันนะครับ

แล้วคุณเข้าไปเจอเขาได้ยังไงเขาเป็นรัฐมนตรีอะ
อ่าผมไม่เคยรู้จักรัฐมนตรีครับไม่เคยเห็นหน้าท่านรัฐมนตรีครับ
ผู้ช่วยครับคือวันนั้นนะครับคือเขาผมผมเข้าไปหาเพื่อนผม นะ
แล้วเขาอยู่ในตรงนั้นอีกทีหนึ่งแล้วผมก็คือเข้าไปทักทายครับ

ด้วยประมาณนี้ เจรจาเรื่องขายซื้อขาย
ทั่วไปก็ไม่มีอะไรกันมากมายเขาก็พูดกันในวงกว้างครับวันนี้

ผมไม่เคยขายในสินค้าในล็อตใหญ่ๆไม่เคยสินค้า
แต่ก็ก็มันก็ไม่มีครับ มันไม่มีครับ ในภาวะปกติคุณบอยสามารถจัดหา ครับแค่นั้นเองครับ แล้วคุณตั้งใจจะหลอกไหมเพราะในเมื่อคุณไม่มีของอะ ผมไม่ได้หลอกครับนะถ้าถ้าถ้าเขามีผมก็
ผมคิดว่าผมมีความสามารถหาเล็กๆน้อยๆแค่นั้นนะครับ
ไม่มีครับไม่มีครับนะฮะไม่มีเลยครับไอ้ที่ข่าว
เขาไปทำไอ้ภาพมาเป็นภาษาจีนแล้วก็โยงกันมา
ผมยังถามกันเลยว่ามันแปลว่าอะไร ตอนนั้นอู่ฮั่นหรือปักกิ่งครับเขาเดือดร้อนมาก
เขาก็เลยมาทำโชว์แล้วผมบอกว่าขอถ่ายรูปด้วยด้วยได้ไหม
แล้วผมก็ได้ ได้วีวีแชทของเขามานะฮะเขาบอกว่าเขาเป็นเลขา
เป็นเลเลขาที่จะดูดูแลสินสินสินสินค้าจีน บอกว่าถ้าผมจะไปปักกิ่ง นะฮะก็ยินดีนะ
ผมก็บอกว่าอ่าเสียเสียขอบคุณมากนะครับ
คือผมเนี่ยไปประเทศจีนสมัยที่ผม ปีที่แล้วผมก็ไปจีน
ทุกท่านเห็นนะครับผมไม่ผมไม่รู้ว่าอะไรครับ
แต่ว่าสิ่งที่ผมทำไปคือรู้เท่าไม่ถึงการจริงๆ
อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์อ่าของของของเขาที่เขาที่เขาขายเขาทำถูกต้อง
เขามีใบ cert ถูกต้องของแท้
คือนี้ก็คือของของของเขาก็ทำถูกต้องครับ
เขาเป็นบริษัทเปิดนะครับไม่ได้ว่าไปไปแบบว่าไปลักไปไปไปแอบขายกันไปอะไรกันครับ
ทุกคนเข้าเข้ามาได้ ผมก็คือเดินไปเดินมาแล้วผมก็ คุยคุยกันนะครับประมาณนั้นครับ
อยู่พัทยานะครับเศรษฐกิจตกต่ำมากพี่นะครับผมต้องผ่อนบ้านผ่อนรถลูกเรียนครับพี่
มาหาเงินนะฮะ แล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วนะครับ
ผมก็เลยมาเป็นนายหน้าครับ บางทีผมขายสินค้าไม่ได้
ผมก็ยินดีที่ได้รู้จักเขาเพื่อไปต่อ connection จากจุดอื่นนะครับ
สมมติว่าผมเจอพี่เนี่ยอ่าพี่ครับขายไม่ได้ไม่เป็นไรพี่เรารู้จักกันไหม
เราก็ไปทำตัวอื่นในในที่เศรษฐกิจมันดีๆขึ้น เป็นการเป็นการสร้าง connection
ผมไม่ใช่อ่าเป็นพวกสิบแปดมงกุฎครับนะฮะ แล้วที่ที่โพสต์เป็นโพสต์เป็น
หนึ่งเดือนนะครับที่ผ่านมาครับนะฮะหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับ
แล้วข้อความที่ระบุว่าอ่าขาย สิบสี่ บาทนั่นตรงนั้นคุณคุณเป็นคนระบุเองใช่ไหม
ผมก็เขียนว่าอย่างนั้นนะครับมันไม่มีอะไรครับมากมายครับผมระบุเองครับ
แต่มันไม่มีอะไรมากมากมาย ครับ ผมรู้เท่าไม่ถึงการจริงๆครับ
เองนี่คือยังไงหมายความ ว่าถ้าเรา หาได้เรา คือผมไม่รู้ว่าจะตั้งราคาเท่าไหร่ครับ
ผมไม่รู้ว่ามันมันราคามันอยู่ตรงไหน ถ้าคุณระบุเองเนี่ยคุณจะรู้ได้ยังไงว่าซื้อสองบาทขายสิบสี่บาท ไม่
โทษนะครับขอขอขอประทานโทษกับผู้สื่อข่าวทุกท่านครับ
วันนี้ขอเคลียร์รี่เลยครับนะฮะ คือส่วนใหญ่สินค้าที่เขาขายกัน
มันไม่ใช่สินค้าที่เข้ามาของของผลิตในเมืองไทยนะครับ นะฮะ คุณรู้ได้ไง
ผมรู้ครับเพราะแต่แต่ละยี่ห้ออย่างเงี้ยของไทยผลิตผลิตในในเมืองไทยนะครับ
แต่ของนอกเนี่ยครับนะฮะเขาจะมาเป็นตู้ตู้ครับ
มาในคาโก้ ถูกกฎหมายมานะครับเขาถูกกฎหมายมาในสุวรรณภูมิ
เขามีลายเส้นมานะครับ อย่างนั้นนะครับ มีการเปิด แอล ซี นะครับ
ผมอยากให้ผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับลองดูก็ได้ครับนะฮะ
มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยราคาสองบาทสองบาทเนี่ยคือโรงงานบางโรงงานที่ผมทราบมานะครับ
เขาไปเซ็นสัญญากับรัฐบาลเขาต้องส่งสินค้าของไทยเนี่ย
เคถ้าถ้าถ้าอ่ากรณีนี้ตำรวจไม่เชิญตัวคุณมาให้ ข้อมูลเนี่ย แล้วผมผม ผมมาครับ
แล้วมันมีการสั่งซื้อขายจริงๆเนี่ยคุณจะทำยังไง มันเมื่อมันมีการสั่งซื้อขายครับถ้า
ถ้ามีผมก็ มันก็บอกว่ามันไม่มีอะครับถ้ามันไม่ก็สินค้ามันไม่มีอะครับ
คุณอ้างง่ายๆงั้นเหรอ ไม่มี ครับ ส่วนใหญ่ผมก็โดนนายหน้าเทแบบนี้ครับ
ผมโดนเทแบบนี้บ่อยครับ ผม มันไม่ง่ายเลยเหรอ แบบนี้มันเข้าข่าย โฆษณาเกินจริงไหมฮะ
คืออาจะอะไรก็แล้วแต่ครับนะครับที่ผมทำลงไปนะครับ
ผมก็ไม่ได้มีเจตนากับสังคมเลยนะครับนะฮะ แต่คุณเป็นนายหน้า
อย่างน้อยในเจตนาคุณทำเพื่ออะไรเพื่อจะขายของหรือเพื่ออะไร
มันก็มีเพื่อจะขายของเพื่อต้องการเงินครับเพื่อต้องการเงินมาเลี้ยงครอบครัวครับ
คุณบอกคุณไม่มีเจตนา พี่ครับคำถามพี่อะครับ
ผมขอเปลี่ยนคำถามได้ไหมพี่เพราะว่าพี่พี่กดดันผมผมมากครับ
ผมควรจะจะนั่นนะครับเพราะว่าผมขอถามให้ซอฟต์ๆได้ไหมครับพี่
คือผมไม่ได้มีอะไรจริงๆนะครับ นะฮะ
คือให้ผมไปสาบานวัดพระแก้วอะไรก็แล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้
ผมไม่เคยเห็นสินค้าอะไรแบบแบบแบบนี้เลยนะครับ
ผมทำอาชีพแบบนี้ครับนะฮะถึงแม้ใครจะมองว่าผมโกหก หลอกลวง
หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าผมหาของเขาได้
ผมก็ไปหาของให้เขาเพราะผมก็ต้องการแค่ค่าในหน้า
พัทยาพอจะไปกินนายหน้ามันหายหมดแล้ว
สิ่งที่ผมพลาดนะครับผมต้องขอบอกพี่น้องประเทศไทยนะครับ
ที่มันออกไปทั่วโลกเลยพี่น้องชาวที่อยู่บนทั่วทั่วโลกเลยนะครับ
ผมพลาดเพราะว่าเนี่ยในเฟซบุ๊กผมแล้วก็มีคนไปจับไปโยง
เกี่ยวกับท่านท่านรัฐมนตรีผมไม่รู้จักท่านจริงๆนะครับ
ผมขอพูดแบบใจจริงแบบลูกผู้ชายเลยนะครับส่วนที่ผมไม่เจอนะครับ
ผมก็นั่งกินนั่งนั่งทานอาหารกันนะครับผมก็เป็นพี่เป็นน้องกัน
เนื่องจากว่าผมน่ะนะครับอ่าทำงาน อ่าทำงานเกี่ยวกับอ่า
มนุษยสัมพันธ์แบบว่าเขาเรียกอะไรครับแบบว่า อ่า
เป็นคนที่เข้าคนง่ายนะครับก็คือเจอใครผมก็อยากจะรู้จัก
ที่จะอะไรเลยนะฮะและผมก็ต้องกราบขอบคุณพี่
ครับขอโทษพี่พี่จริงๆครับที่ผมทำให้พี่เดือดร้อนนะครับพี่
ทั้งที่พี่ไม่มีความ อะไรกับตรงนี้เลยเกี่ยวข้องกับตรงนี้เลยนะครับ
นะฮะส่วนเรื่องที่ผมโพสต์ไปเนี่ยฮะผมรู้ว่าผมโดนประเด็นอะไร
นะครับ ผมโดนประเด็นในส่วนของคลิปตรงนั้น
แต่ผมก็บอกตรงๆว่านะครับผมมีการทำเพื่อการสร้างตลาดครับ
ทำให้คนเขาเชื่อมั่นผมเป็นนายหน้า ผมไม่เคยมีสินค้าสองร้อยล้านชิ้น
สามร้อยล้านชิ้นหรือพันล้านชิ้น ผมไม่รู้ว่าสินค้าอยู่ตรงไหน
ผมก็ตัวเล็กๆทุกคนสามารถตรวจสอบการบัญชีผมได้
นะครับ นี้ที่โพสต์ไปมันเกี่ยวกับคนอื่นด้วยไหมครับ มันไม่เกี่ยวครับ
เพราะว่าเพราะว่าสื่อไปลงแบบนี้ไปโยงเองครับผมไม่เคยเอาสื่อนี้ไปไปโยงครับ
ถ้าสังเกตในเฟซผมดีๆเมื่อคืนเนี้ยผมผมไปนั่งดูเฟซ
ทำไมต้องไปโยงในในเฟซครับทั้งที่เฟซคนละเรื่องเลยครับ
คนละเรื่องเลย อ๋อแต่ว่าไอตอนขายหน้ากากกับไอตัวที่โพสต์ ไม่เกี่ยวกันครับ
ไม่คนละส่วนเลยครับนะฮะคนละส่วนจะเอาไปโยงครับ
มันเป็นเรื่องบางคนสื่อไปทำนั้นในเพจนะครับ
ทำผมเสียหายแต่ผมไม่จับไม่แบบไม่ว่าครับ
ถือว่าผมก็มีว่าผมขอเคลียร์แล้วกันนะครับ
ว่าโพสต์กันคนละเวลาใช่ไหมครับครับอ่าบางคนเวลาครับ
ก็คือไม่ได้มีอะไรกับคนเวลานะครับ
ผมอยากให้สื่อมวลชนนะครับ เข้าใจเลยว่ามัน
สิ่งที่ทำไปมันไม่มีจริงๆครับ นะฮะ
ใครมีอะไรจะสงสัยถามผมได้ครับเอาจากใจครับ
แบบลูกผู้ชายเลยครับนะฮะ ไปไปที่โรงแรมนะครับ
แล้วก็ผมไปหาน้องชายผมแค่นั้นเองครับ
แล้วก็ไปเจอท่านนั่งแล้วผมก็เข้าไปสวัสดีครับ
นี่ครับ ผมผม ผมเห็น บัตรครับเขาเขาจะติดบัตรอย่างนี้ครับแสดงว่าเพิ่งรู้จักใช่ไหมครับ
พอติดบัตรเนี่ยผมก็อยากจะสร้าง connection นะครับ
ผมก็ไปหาท่านไปนอบน้อมท่านแล้วก็ไปนั่งท่านกำลังอด
หอบไหลผมนั่งกินพอกินวงกินไวน์
อ่าแล้วก็ถูกคุยเรื่องกันเสร็จอ่าอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบัน
เรื่องว่าตอนนี้คนติดชงติดเชื้อมันเยอะนะอะไรประมาณนี้
คือตอนนี้ครับต้องบอกกับพี่น้องประชาชนเลยครับว่า
นะครับโลกเนี่ยฮะมันเป็นมันเป็นประเด็นร้อนจริงๆนะครับ
นะฮะเป็นประเด็นร้อนครับไอ้ตรงเนี้ย
เบอร์เบอร์โทรเขาพอรู้จักกันครั้งแรกผมก็พยายามติดต่อเขา
พี่สวัสดีครับส่งสติ๊กเกอร์ส่งไลน์ไปให้ส่งอะไรไปให้
ประมาณนั้นไม่มีอะไรครับ แล้วรัฐมนตรีเขาสั่งซื้อหน้ากากจาก
ไม่มีครับผมไม่รู้จักท่านครับ แล้วเขาสั่งซื้อจากไหน
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มี ครับไม่มีครับไม่มีการ
รู้ไหมว่าพี่เป็นเอเย่นหรือเป็นนายหน้าใน ผมเป็นนายหน้าครับทุกคนในโลก
ทุกคนถ้าเป็นคนไทยเป็นนายหน้าหมดครับ คนจีน คือนายทุนครับ
ไม่มีคนไทยที่ค้าขายหน้ากากเป็นนายทุนครับ
ที่เห็นเห็นกันอยู่เป็นนายหน้านะครับนะครับ เป็นนายหน้ากันหมด
ผมว่านักข่าวทราบกันดีครับแต่ต้องการกระแสตรงนี้ไปเพื่ออะไรครับ
มันไม่มี มันไม่มีมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับนะฮะ
เป็นนายหน้า เราหาได้ปุ๊บเราก็ได้เงิน
แต่จริงๆแล้วมันไม่มีครับ คือ คือ คือคือ สินค้า สินค้าแต่มี โรงงานใช่ไหม อันนี้อันนี้ เอาเอา เอาอย่างนี้
ห้า ล้านชิ้นบางที พอละ อันนี้เขาแคปมา นะครับแต่ว่าโรงงานที่ผลิตของเนี่ยครับภาพมาจากไหน
เราเข้าไปตรวจค้นแล้วนะครับ ก็กำลังตรวจสอบอยู่
ว่ามีการผลิตแล้วเนี่ยดำเนินการไปตามที่
กรมการค้าภายในกำหนดหรือเปล่า นะครับ รวมรวมทั้งคลิปที่ที่คุณบอยเอามาไลฟ์สดหรือเอามาแชร์ ไอไอก็ต้องตรวจสอบทั้งหมดตรวจสอบ ทั้งหมด
ไม่ต้องลงรายละเอียดว่าตรงไหนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปกระทบคนนอก
แต่ว่าเราไม่มีข้ามอะไรทั้งนั้นนะครับไม่มีข้ามอะไร
ใจมาพบแล้วก็ จะให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน
ผมก็บอกแล้วว่าหลังจากนี้เนี่ยก็คงเข้ากระบวนการสอบสวนไปตามกฎหมายนะครับ
กรณีที่จะผิดจะถูกไงก็เดี๋ยวก็ว่าไปนะครับ
เรามีเจ้าที่กรมการค้าภายในอยู่ด้วย นะครับ
แต่ว่าก็เนื่องจากผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ร้อนแล้วชาวบ้านเนี่ยสนใจ
ประชาชนสนใจอยากต้องการคำตอบก็เลยให้โอกาส
ก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาอยากจะพบอยากจะพูดคุยกับสื่อมวลชน
แต่อันนี้ก็ยืนยันว่ามันยังไม่ได้อยู่ในกระบวนการสอบสวน นะครับ
เราขอหมายค้นไปทั้งหมดหกจุดซึ่งขณะนี้อยู่

ใครที่เกี่ยวข้องแล้วถ้ามีความผิดก็ดำเนินคดี
นะครับแต่วันนี้คงยังตอบไม่ได้ว่าจะพบอะไรบ้าง
แต่นี่ก็คือ ขอว่าส่วนในที่เขาพบสื่อมวลชนผมว่าน่าจะพอแล้ว

ต้นที่ทางคุณบอยระบุว่าไม่มีของหรืออะไรยังไง

ไม่ไม่ใช่ครับผมให้ท่านรองสุวัสดิ์อธิบายนะ
เข้าข่ายพรบคอมไหมความผิดลักษณะแบบนี้ ใจ
นะครับอันนั้นถ้ามันผิดเราทำอยู่แล้วนะยังไม่ได้เริ่มนะครับ
ก็จะเริ่มไปนะครับแต่ว่าที่เอาที่บอกให้ทราบอะ
การตรวจค้นนั้นก็ทำอยู่ขณะนี้ก็ทำอยู่นะครับ
ส่วนที่ใครจะบอกเป็นความผิดพรบคอมพิวเตอร์หรือผิดประกาศ
ถ้าผิดจะดำเนินคดีทุกข้อหาอยู่แล้วนะครับ
มีเจ้าที่กรมการค้าภายใน มีทางเจ้าที่ปอทอยู่ข้างนอกห้องหนึ่ง
พร้อมจะดำเนินคดีถ้าเป็นความผิดอยู่แล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ย พ้นจากวันนี้ไปแล้ว
อาจจะมีการสรุปเบื้องต้นให้ฟังว่า มีความผิดหรือไม่
ข้อหาอะไรอย่างไรนะครับ
ก็คิดว่าสรุปได้หลังจากนี้ต้องใช้เวลานะครับแต่คิดว่า

วันนี้เราออกหมายค้น หก จุดนะครับ
มันก็คืออยู่ตรงนั้นก่อนนะครับ
ใครที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันต้องดูว่าเกี่ยวข้องแบบไหน
หรือว่ายังไงนะครับเราต้องทำไปตามกฎหมายไม่ใช่อยู่ดีๆอยากจะเรียกใครมาก็ได้ไม่ใช่อย่างนั้น